ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับโฟลคิงหรือเปล่า

ไปนั่งดื่มเหล้าอยู่ที่หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง
แล้วปรากฏว่าไปเจอเจ้าถิ่นทะเลาะกันกับเจ้าถิ่น

ดาบตำรวจซึ่งมีบ้านอยู่ใกล้ตรงนั้น
เข้ามาห้ามปรามปรากฏว่า
ในสี่คนเอาปืนมาเจาะหัวตำรวจ

ได้รับบาดเจ็บสุดท้ายชาวบ้านรุมประชาทันค่ะ ไม่ได้ทำอะไรครับมีปืนครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะเป็นตำรวจสพเมืองปฐุมธานีนะคะ
ก็ต้องไปจับกลุ่มล่ะค่ะผู้ชายคนนี้แหละเป็นคนก่อเหตุนะคะ
ใช้คำเดียวเลยอธิบายสั้น
สภาพหมดสภาพเลยนะคะ
คือโดนยิงสวนเข้าไปบริเวณเข่าด้านขวาค่ะ

จุดเกิดเหตุตรงนี้ก็คือชุมชนสังกษี
ซอยใจเอื้อหมู่ที่สี่อำเภอเมืองปฐุมธานีค่ะ
ดาบตำรวจที่ไปประสบเหตุ
แล้วก็จะไปห้ามปรามตอนแรกเนี่ยนะคะ
แล้วโดนเอาปืนจ่อหัวชื่อว่าดับตำรวจสารวุฒิสุขใหม่นะคะ
ท่านเป็นผู้บังคับหมู่งานสืบสวนสพเมืองปฐุมธานีค่ะคุณผู้ชมนะคะ
ไปพร้อมกับชาวบ้านควบคุมตัวผู้ชายสามคนเนี่ย

ใช่ค่ะตอนแรกสี่คนหนีไปได้คนหนึ่ง
รวบตัวได้สามคนคนแรกชื่อว่านายจ๊าบ

จ๊าบอายุยี่สิบปีคนที่สองชื่อในบู้อายุสามสิบแปดปี

เป็นคนเอาปืนไปจ่อหัวดับตำรวจสารวุฒินะคะ
ส่วนอีกคนหนึ่งคุณผู้ชมอ๋อแล้วบู้นี่บาดเจ็บนะ
เพราะดาบตำรวจสารวุฒิก็ยิงสวนมานะคะ
ส่วนอีกคนหนึ่งที่ควบคุมตัวได้ก็คือในต้นอายุ ยี่สิบสอง ปี
เปรมรักเพื่อนมากหลังจากที่เกิดเรื่อง

นายบู้เป็นคนเจ็บใช่ไหมตามหลักมนุษยธรรม

ส่วนเรื่องของว่าจะอายัดตัวแจ้งข้อกล่าวหาเดี๋ยวว่ากันทีหลัง
ส่วนอีกสองคนตำรวจนำตัวไปสอบปากคำที่โรงพักค่ะ ทีนี้ในจุดเกิดเหตุไปเจออะไรบ้างของกลางก็คืออาวุธปืนไทย
ประดิษฐ์หนึ่งกระบอกนะคะแล้วจะบอกว่าในรังเพลิงอะยังมีกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดคาอยู่ด้วยเลยอะค่ะนอกจากนี้ปลอกกระสุนปืนอีกสองปลอกนะคะตำรวจเขาก็เลยเนี่ยเก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ ครับ
ไปสอบถามดาบตำรวจสารวุฒิค่ะคุณผู้ชม
ท่านบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยคือได้ยินเสียงดังมากเลย
แล้วได้ยินเสียงคนในหมู่บ้านตะโกนว่ามีวัยรุ่นทะเลาะกัน

แกก็เลยออกไปตั้งใจว่าจะไปห้าม
คิดว่าแก๊งสี่คนคิดว่าดาบตำรวจสารวุฒิเนี่ย
เหมือนจะไปสมทบด้วยหรือเปล่านะคะ
ก็เลยพยายามที่จะเหมือนขัดขืนนะคะ
หนึ่งในนั้นชักปืนออกมาเลยมาเจาะหัวพี่ดาบนะคะ
พร้อมกับบอกว่าเฮ้ยตำรวจไม่เกี่ยวออกไป

ดาบตำรวจสารวุฒิแกก็เลยพยายามตั้งสติค่ะ
รวบรวมสติพยายามพูดไกลเกลี่ย

ถามว่าฟังไหมฤทธิสุราเป็นเหตุสังเกตได้
ไม่ฟังหรอกค่ะมันคึกอะมันคนนองอะ
นึกออกไหมคะทั้งสี่คนไม่ฟังค่ะ
ดาบแกเห็นท่าไม่ดีแล้วกลับเข้าบ้านไปก่อน
พอกลับเข้าบ้านไปปุ๊บโทรแจ้ง
โทรแจ้งที่โรงพักขอกำลังเสริมมามาสมทบ
กำลังจะมาแล้วเฉียวตำรวจปรากฏว่าได้ยินเสียงปืนดังขึ้น

เล่าต่อไหมให้พี่ดาบเล่าต่อว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นค่ะ

ทันใดนั้นเวลาอยู่ในบ้านได้ยินเสียงปืนดังขึ้นปั้งครับ
ผมก็รีบออกมาอีกรอบหนึ่งครับ

ก็ ก็ เขา ครับผม

ผมก็เลยบอกว่า ให้วางปืนให้วางปืน

เขาก็ไม่ยอมวางเอาปืนมาจ่อผมอีกรอบหนึ่ง
ก็สวนเข้าไปที่ขาหนึ่งนัด
อืมเรื่องของเรื่องเนี่ยนะต้นเหตุทั้งหมดเนี่ยนะ
มาจากว่าทั้งสี่คนไปนั่งดื่มเหล้า
ในซอยตรงนี้ซอยจุดเกิดเหตุเนี่ย

ให้ในต้นออกไปซื้อเหล้าท้ายซอย
แล้วในต้นดันไปมีเรื่องชกต่อยกับเจ้าถิ่น
ที่เหลือก็เลยตามไปสมทบนะคะ

ทีนี้สี่คนก็ไม่แน่ใจว่าไปเข้าใจผิดหรือเปล่า
ว่าดาบตำรวจสารวุฒิเนี่ยคือเป็นพวกของอีกฝ่ายหนึ่ง

ใช่ค่ะแต่ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ไม่เกี่ยวกันว่า ดาบสารวุฒิเป็นตำรวจนะคะก็ต้องให้ความเป็นธรรมนะคะ
วันนี้นักข่าวลงพื้นที่ไปอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณผู้ชมชาวบ้าน
ชาวบ้านบอกว่าเห็นปลอกกระสุนปืนที่วัยรุ่นไล่ยิงกันตกอยู่หลายปลอก
รวมทั้งกุญแจรถจักรยานยนต์ที่ทำหล่นไปด้วย

วัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ไล่ยิงกันมาหลายนัด
เข้าไปในซอยตรงนี้เป็นการกระทำที่อุกอาจและน่ากลัวมาก

มีทั้งคนแก่มีทั้งเด็กนี่

นี่คือปลอกกระสุนนะแล้วเมื่อสักครู่กุญแจรถตกอยู่ด้วย

ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาสองสามคันนะคะแล้วก็ไล่กวดกันเข้ามา ก็เป็นการกระทำที่อุกอาจ
มากค่ะแล้วก็วิ่งเข้าไปยิงตรงนี้ก่อนนัดหนึ่ง แล้วก็เข้าไปยิงข้างในสองนัด แล้วก็เป็นช่วงที่ มีลูกเด็กเล็กแดงมี ครับ อืม
คนเฒ่าคนแก่อยู่เยอะค่ะ ค่ะ แล้วทีนี้ก็ มันมันไม่เคยมีมาก่อนนะคะมันก็ เป็นการกระทำที่อุกอาจ น่ากลัวค่ะเพราะว่าเกิดพลาดไปโดนผู้คนเข้าเนี่ย อืมครับ ผมอืม ครับ

ครับผม ค่ะ อืม
เห็นด้วยมากเลยนะคะอันตรายมาก
ถ้าเกิดว่าประชาชนตาดำซึ่งไม่ได้รู้อิโนอิเน่

ชุมชนด้วยนะฮะ ใช่ค่ะพี่บุ๊คนะคะ
อันตรายมากเลยแล้วดาบตำรวจสารวุฒิตอนนั้น
แกก็แสดงความบริสุทธิ์ใจบอกว่าลุงเป็นตำรวจนะ
มีอะไรค่อยคุยกันแต่แก๊งสี่คนนั่นน่ะ
เขาก็ไม่เชื่อนะสุดท้ายเนี่ยเอาปืนมาจ่อหัวค่ะ